ดูอีกเรื่องหนึ่งขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะครับ
ปมคนขับรถหรูยิงเสียตี
ซึ่งถือว่าน่าจะมีกรณีพิพาทกันเรื่องของ
การขายหน้ากากอนามัยนี่แหละนะคะ
ก็เคยถูกดำเนินคดีเรื่องนี้มาแล้ว
แล้วก็เพิ่งได้รับการประกันตัวมาไม่นาน
มาก่อเหตุนี้อีกครั้งหนึ่ง
ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะจากเหตุการณ์เนี่ยจะมีกลุ่มคนร้ายเป็นผู้ชายเจ็ดคน
ขับรถมาสามคันจอดเยื้องๆกับหน้าบ้านของเสียตีหรือนายธนกฤษสถิตชวาอายุสี่สิบสี่ปี
ผู้ก่อเหตุเนี่ยจอดรถแล้วก็ใช้ปืนยิงกระหน่ำใส่แล้วก็เกิดการดวนปืนกันกลางซอยพุทธมณฑลสายสอง
แยกสิบเอ็ดแขวงบางไผ่เขตบางแคกรุงเทพมหานครเลยนะคะ
หนึ่งในกลุ่มคนร้ายที่ถูกยิงเนี่ยเขาก็วิ่งขึ้นไปในรถแล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งเกิดเหตุขึ้นในช่วงกลางดึกวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี่เอง
ตำรวจไปตรวจสอบบ้านเสียตีที่เปิดเป็นบริษัทขายหน้ากากอนามัยค่ะ
พบปืนลูกซองและปืนขนาดเก้ามมอย่างละหนึ่งกระบอกก็เลยยึดเอาไว้ตรวจสอบต่อไปนะคะ
การตรวจสอบที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะก็พบว่ามีรอยกระสุนบริเวณกระจกด้านหลัง
ทะลุด้านหน้าหนึ่งนัด ส่วนหลังคาด้านขวาหนึ่งนัด แล้วก็ท้ายรถเนี่ยมีอีกเก้านัด ทั้งหมดคือสิบเอ็ดนัด เรียกว่ายิงจนพรุนนะคะ
สอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุนะคะคนร้ายโทรศัพท์มานัดเสียตีว่าจะเข้ามาเคลียร์ปัญหากันที่บ้าน
แล้วคนร้ายก็โทรมาถามว่าเสียตีอยู่บ้านหลังไหนเสียตีก็รู้สึกว่าชอบมาพากลไม่ชอบมาพากลรู้สึกผิดปกติ
ก็เลยให้นายโจ้ซึ่งเป็นคนงานเนี่ยเปิดประตูออกมาดู พบว่ารถทั้งสามคันเนี่ยจอดสตาร์ทเอาไว้อะค่ะจอดเครื่องเอาไว้คือจอดไม่ได้ดับเครื่องอะนะแล้วก็หันหน้าออกไปทางปากซอย
พอคนงานของบ้านเสียตีคือนายโจ้ออกมาคนร้ายเนี่ยนะคะก็เดินลงมาจากรถแล้วเปิดฉากยิงใส่นายโจ้ สองถึงสาม นัดทันทีค่ะแต่ว่าเคราะห์ดีของนายโจ้นะไม่ถูกยิงอะเขาก็วิ่งหนีกลับเข้าไปในบ้าน
เสี่ยตีเห็นลูกน้องถูกยิงวิ่งเข้ามาก็เลยหยิบปืนขนาดเก้ามมกับปืนลูกซองมายิงใส่คนร้ายค่ะเลยเกิดการดวลปืนกันโดนรถปอร์เช่ไปทั้งหมดสิบเอ็ดนัดอย่างที่บอกแล้วก็ถูกกลุ่มคนร้ายที่มาเนี่ยหนึ่งคนได้รับบาดเจ็บคนร้ายเห็นท่าไม่ดีนะคะก็เลยทิ้งปอร์เช่เอาไว้แล้วขึ้นรถอีกสองคันขับออกไป
ผู้ที่ถูกยิงนะคะก็คือนายอภิรักษ์คลังแสงอายุยี่สิบเจ็ดปีบาดเจ็บที่แขนซ้ายค่ะก็ได้นำตัวส่งโรงพยาบาลเจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดตัวเอาไว้สอบปากคำ
ส่วนเสียตีนั้นก็ให้ข้อมูลนะคะว่ารู้จักกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจากการทำธุรกิจขายหน้ากากอนามัย แล้วก็ถูกโทรศัพท์มาข่มขู่
หลังจากตัวเขาเนี่ยตัวเสียตีเนี่ยไปช่วยเหลือผู้ที่สั่งซื้อหน้ากากอนามัยจากกลุ่มผู้ก่อเหตุ แล้วก็ถูกโกง มูลค่าความเสียหายถึง สิบ ล้านบาทนะคะ
ซึ่งกรณีนี้เนี่ยก็ได้ปรึกษานายทนายเดชากิติวิทยานันท์เพื่อให้ช่วยเหลือทางคดี ก็เลยทำให้กลุ่มผู้ก่อเหตุไม่พอใจเป็นปมทะเลาะกันมาตลอดค่ะ
แล้วคราวนี้พออันนี้ปุ๊บมันจะมีรถแคมเมอรี่กับแอลพาร์ด
มาอีกรอบผมก็เลยยิงยิงซ้อนไปอีกทีหนึ่ง
เพื่อกันว่าเขาจะเข้ามาคนที่มาบ้านผมก็คงไม่ใช่ผม
ยิงก่อน เขายิงเข้ามาก่อนเหรอ?
เขายิงยิงก่อนเลยครับยิงใส่เลยครับมันก็หลายเรื่องคือ
เขาไปโกงเขาโกงคน นะครับแล้วก็ หาว่าผมจี้จับเขานะครับ
มาดูความคืบหน้าทางคดีกันหน่อยพันธบทเอกนครินสุคลทวิทย์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบานเก้าก็ประชุมความคืบหน้านะคะ
เพราะว่ารถปอเช่คันก่อเหตุคันนี้เนี่ยค่ะเป็นของบริษัทรถเช่าแห่งหนึ่งที่ยานนาวา
และยังไม่ทราบสาเหตุที่แน่ชัดเกี่ยวกับกรณีนี้
แต่พบเบาะแสนะคะว่าหนึ่งในกลุ่มผู้ก่อเหตุ
เคยถูกดำเนินคดีเรื่องการกักตุนหน้ากากอนามัย
ที่ถูกตำรวจสนบางขุนเทียนดำเนินคดีมาแล้ว
แล้วก็เพิ่งได้รับการประกันตัวมาไม่นาน
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุ
ที่หลบหนีไปมาสอบสวนดำเนินคดี
ถ้ามีความคืบหน้ารายงานให้ทราบกันต่อไปนะคะ